มาดูเรื่องของการจับกลุ่มแล้วก็ปราบรามแก๊งค้ายาเสพติดกันหน่อยนะ

เราก็เขาบุกไปจับ
พอมีเห็นภาพบ้างลุยค้นบ้งค้นบ้าน
แต่คนที่ทำหน้าที่แบบเวลาไปรับจ้างเขาแล้วเอาของไปวาง

เป็นผู้หญิงนะฮะอายุห้าสิบปีแล้วนะครับรับจ้างจากแก๊งค้ายาเสพติดชาวลาว
เอายาบ้าไปวางให้ลูกค้าตามหลักกิโลเมตรนะ เดี๋ยวไปดูนะครับภาพเหตุการณ์ด้วย
ตอนที่เขาไปจับกันเนี่ยนะฮะ รู้ไหมว่าเป็นยาบ้า ไม่ไม่รู้ได้ไงได้ค่าจ้าง ฮะ เออก็ยังไม่ได้นั่นแหละไม่รู้ได้ไงว่ามันเป็นยาบ้า
นี่ถือมาเนี่ยเป็นแท่งเป็นก้อนอย่างนี้เลย มาไล่วางตามจุดที่เป็นหลักกิโลเมตรเนี่ยนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเหล่าหลวงนะครับกับทหารชุดปฏิบัติการพิเศษรอยต่อสามจังหวัด
กองกำลังสุรสักมนตรี ต่อชดด้วยนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครอง
จับกลุ่มนางมนูลสารณีอายุห้าสิบปีขณะกำลังนำยาบ้าห้าพันหกร้อยเก้าสิบเมตร
ที่อยู่ในห่อพันด้วยเทปกาวสีดำเอาไปวางตามหลักกิโลเมตร
ริมถนนสายบึงการบ้านแพงในพื้นที่บ้านหนองฮูตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลง
จังหวัดบึงกาลนะฮะโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวมาได้นะครับ
นางมนูเนี่ยอายุห้าสิบปีแล้วเขาก็บอกว่าได้รับการว่าจ้างมาจากเท้าต้อม
ต้อมเป็นพ่อค้ายาเสพติดชาวลาวให้เอายาบ้ามาวางไว้ที่หลักกิโลเมตร
แล้วเดี๋ยวจะมีคนขับรถมารับตามจุดที่วางไว้ ค่ะ
โดยทำมาแล้วหนึ่งครั้ง ได้ค่าจ้างเป็นเงินห้าพันบาท โอ้โห
คือได้แค่ห้าพันบาทนะแต่ว่าครั้งนี้ยังไม่ได้เงินเลย
คือต้องเอามาวางก่อนเดี๋ยวถึงจะได้เงินก็ถูกจับก่อนนะครับ
พนักงานสอบสวนสพเหล่าหลวงที่บึงการก็เลยดำเนินคดีนะฮะ
ในข้อหามียาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
เดี๋ยวนี้ขบวนการเหล่านี้ก็จะตบตาไงใช้ผู้หญิงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
บางทีก็เป็นเด็กอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ตบตาเจ้าหน้าที่ แล้วเวลาถูกจับมันก็ไม่โดนไงใช่ไหม
มันสั่งการทางโทรศัพท์ทางเฟซบุ๊คทางอะไรของมันเนี่ยก็ให้คนอื่นไปวาง
แล้วก็มีคนอื่นก็มารับของไปขายต่อ เนี่ยไม่คุ้มกันเลยยาเสพติดเยอะขนาดนี้เนี่ย
กว่าเมตรเนี่ยโทษหนักเลยนะคะได้เงินแค่ห้าพันเนี่ยไม่คุ้มครับ